คะถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะอยู่ในสถานการณ์ของการประกาศพรกฉุกเฉินนะคะ
แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์นี้จะทำอะไรอารมณ์เดือดเลือดพลาด
หรือความแค้นต่างนานาของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้เลย
สงขลาค่ะวัยรุ่นยกพวกไปไล่ยิงไล่ฟันคู่อริ
จนคู่อริเขาล้างผักอยู่ในบ้านอะ
เห็นมารุมกันอยู่เต็มหน้าบ้านรู้ตัวเลยว่าโดนแล้วแน่
วิ่งไปบ้านข้างข้างขึ้นไปชั้นสองแล้วเขาต้องกระโดดลงมาจากชั้นสองเพื่อเอาตัวรอด
หัวกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ตอนนี้เบื้องต้นตำรวจจับตัวกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุได้หนึ่งคนแล้วกำลังพยายามตามหาตัวคนที่เหลืออยู่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะสามทุ่มครึ่งสิบเอ็ดเมษายน
ตำรวจสภหาดใหญ่เขาได้รับแจ้งมาว่ามีกลุ่มวัยรุ่นที่ตลาดสดเนี่ย
ก่อเหตุยกพวกไปรุมทำร้ายอริจนบาดเจ็บ
นำกำลังเข้าไปตรวจสอบก็ปรากฏว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นตึกแถวสองชั้นอยู่ในชุมชนโชคสมานค่ะ
สภาพเนี่ยกระจกด้านหน้าแตกเสียหายไปหนึ่งบานมีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอก
ไปบนถนนหน้าบ้านนะคะก็มีมีดอยู่สามเล่มค่ะเป็นมีดพระสปาต้าแล้วก็มีดพกก็เป็นของกลุ่มคนร้ายทำตกเอาไว้นะคะตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
กลุ่มวัยรุ่นนับสิบเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมาแบบนี้เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกหนึ่งคันจอดหน้าบ้าน
นายเจเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเอาแล้วโดนแน่ต้องโดนรุมทำร้ายแน่
สิบรุมหนึ่งขนาดนี้วิ่งหนีไปบ้านข้างข้างค่ะ
กลุ่มคนร้ายก็ชักปืนยิงตามไปประมาณสี่ห้านัดนะคะแต่ว่ากระสุนพลาดเป้า
นายเจก็วิ่งหนีตายขึ้นไปชั้นสองเลยครับวิ่งขึ้นไปชั้นสองได้
ก็ปีนออกมาทางหน้าต่างค่ะหันซ้ายหันขวาเอาวะ กระโดดก็แล้วกัน
กระโดดลงมาเลยนะคะตรงกันสาดผ้าใบ มันก็มีการสาดรองรับแรงกระแทกอยู่หน่อยนึงแหละ
แต่ตัวเขาก็ร่วงลงมาที่พื้นค่ะหัวเนี่ยกระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บ
หนีเอาตัวรอดมาได้ไม่ถึงชีวิต ชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ก็ติดตามจับตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาได้หนึ่งคนแล้วนะคะ
ชื่อนายสิทธิพงศ์นานประสงค์หรือในขวดอายุยี่สิบสามปี
จับได้ที่บ้านเช่าในซอยเก้าถนนรัตนอุทิศค่ะ
ขวดก็ให้การปฏิเสธเลยบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้เป็นคู่กรณีกับนายเจด้วย
แต่เพื่อนรุ่นพี่เขาเนี่ยเป็นขาใหญ่นะชื่อดำ
เพื่อนรุ่นพี่เขาคนนี้ก็แค่ชวนเขานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเฉยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร
อ๋อแล้วก็ไปกับเขาได้ยังไงอะ ผมให้ผมออก คือผมกลับกลับจากสูบบุหรี่เสร็จเห็น เอา
บุหรี่ไปป้ามันก็ว่าที่เรามีเรื่องกัน นั่นแหละมันก็พี่คนเอารถไป
ก็นั่งรถซ้ายไป ก็ไปถึงนั่นตรงหลังรถเบรก ก็
ที่ดำก็รถไป มาเลยไปที่เกิดเหตุ เดินกัน
ผมก็ตามไปทีหลังนะก็

ประมาณสิบคนนะ
ตอนนี้นะคะจากแนวทางการสอบสวนสืบสวน
พบว่ากลุ่มที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยก็คือ
แก๊งวัยรุ่นในตลาดสดคอมเพล็กซ์ค่ะ
ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อคำให้การของในขวดนะคะ

เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุเลย

พอสอบปากคำเพิ่มเติมสุดท้ายยอมซัดทอด

ชื่อจริงคือนายสมชายเส้นถันหรือนายดำนะคะ
เขาบอกว่าในดำนี่แหละคือคู่กรณีตัวจริง
ที่มีเรื่องกับนายเจคนบาดเจ็บมาก่อน
แล้วก็เลยสุดท้ายเรียกพวกมารุมแก้แค้น
เมืองต้นตำรวจแจ้งไปสามข้อหานะคะ
คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันพกพาปืนและมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ

เดี๋ยวจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้เตรียมขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาชุดแรกสี่รายแล้ว